บริษัทไหนก็ตามนะครับที่จะจัดงานเลี้ยงครั้งต่อไป
ผมอยากจะให้ดูไอเดียของบริษัทนี้
ของเราเอาไหมของเราเอาไหมเอาเดี๋ยวลองดู
ที่บริษัทแห่งนี้เขาจัดงานเลี้ยงให้พนักงาน
แล้วก็แต่ละคนแต่งตัวมาแข่งขันกันในธีม ชุดประจำชาติครับ

ใครยอมใครกันซะที่ไหนและชุดอะไรกันบ้างคุณผู้ชมดูออกไหม

เป็นชุดประจำชาติรวมกันเข้ามา

แล้วอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยตายแล้ว ของดีไทยแลนด์

แต่ละคนแต่งชุดกันมาไม่ว่าจะเป็น

อันนี้เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้ามีสาย เสาไฟโอ้เดี๋ยวนะ

มีป้ายบอกอะไรนะเงินกู้

อะไรอะฮะ อันนี้เสาไฟกินรี

โอ้โหนี่เขาลงทุนนี่คือการแต่งกายเหรอเนี่ย ทำเหมือนจังเลย

และที่เรียกฮือฮาที่สุดคือเสาไฟฟ้าเมื่อกี้

ปีหน้านะครับส่งชุดประจำชาติมงแน่ๆสุดทุกชุดเสาไฟต้องได้เสาไฟสุดปังชุดประจำชาติที่เรียว
มาก ๆ ครับ เออสนุกดีเนาะแต่ขึ้นแท็กซี่มายังไงก่อนนะคะ ใส่ชุดอย่างนี้โอ้ ลงทุนจริงๆ
ก็ได้เห็นไอเดียแต่ละคนสนุกสนานดีค่ะ